ต่อเนื่องจากโลกออนไลน์ที่มีการแชร์พฤติกรรมของครูสองคน
ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเดียวกัน

ซึ่งอยู่ในท้องเที่ยวรับผิดชอบของสนบางกอกน้อยนะคะ
คุณผู้ชมแบ่งเป็นสองกรณีแบบนี้
กรณีแรกตอนนี้ที่เป็นข่าวโด่งดังก็คือกรณีครูพระ
ที่บอกว่าไปกระทำอาณาจารย์ข่มขืนนักเรียน
แล้วก็นักเรียนไปฟ้องพ่อแม่สุดท้ายโดนแฉออกมาเป็นระยะ
ซึ่งครูเองตอนนี้โดนย้ายออกจากพื้นที่แล้ว
แล้วก็ปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนกรณีที่สองเป็นกรณีของครูสอนภาษาจีนนะคะ
ก่อนหน้านี้โดนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเรื่องของการข่มขืนน้องมสองนะคะ
ล่าสุดในวันนี้ค่ะครูสอนภาษาจีนคนดังกล่าว
เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางกอกน้อย
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยครูสอนภาษาจีนรับสารภาพบอกว่า
ได้ก่อเหตุข่มขืนนักเรียนหญิงชั้นมสองจริง
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นคือกรกฎาคมหกหนึ่งที่ผ่านมา
ทางตำรวจสนบางกอกน้อยก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับครูสอนภาษาจีน
คนนี้เนี่ยสองข้อหาคือ

ข้อหาที่สองกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
หลังจากแจ้งข้อหาเสร็จสิ้นก็ทำตามกระบวนการนะคะ
คือนำตัวครูคนนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตลิ่งชันค่ะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกมณัฐรุ่นนาค
ผู้กำกับสนบางกอกน้อยบอกว่า
จริงแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเดียวกัน

ที่อยู่ในท้องที่รับผิดชอบของภูมิกับมณัฐเนี่ยนะคะ
บอกว่าต้องแยกออกเป็นสองคดีนะ
แต่เกิดขึ้นในโรงเรียนเดียวกัน
โดยกรณีของครูสอนภาษาจีนข่มขืนลูกศิษย์มสองนั้น

ตอนนี้ผู้ต้องหารับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องของครูพระนั้นนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีคณะกรรมการทั้งครูในโรงเรียนเองและครูจากคนนอก
เบื้องต้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งกรุงเทพ
ได้มีคำสั่งย้ายครูที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยให้ไปประจำที่สพมจนกว่าจะมีผลสอบแล้วเสร็จ
เพราะเกรงว่าหากปล่อยไว้อาจจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
และตัวเด็กที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหาย
ส่วนระยะเวลาจะดำเนินการคาดว่าภายในเจ็ดวันอาจจะได้รู้ผล

อย่างไรก็ตามค่ะภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
ผู้ปกครองที่อยู่ในระแวกบางกอกน้อยบอกว่า
เมื่อได้ยินข่าวในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะ
ลูกสาวแล้วก็เพื่อนของลูกสาวเนี่ยก็ไม่กล้านะคะ
ไม่กล้าที่จะเลือกโรงเรียนดังกล่าว
เพราะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันก็เป็นชื่อเสียงในทางลบนะคะ

เพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่มีชื่อเสียง

แต่เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบกับการเลือกเรียนของเด็ก
เพราะไม่รู้ว่าไอ้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ย
จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกหรือเปล่า

นี่จะยิ่งหนักใจหนักไปยิ่งหนักใจมากกว่านี้อีก
ภาพครูสอนคนแล้วไปข่มขืนคนที่ตัวเองสอนเนี่ยนะคะ